เรือโดยสารล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนคร

ทำให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจ
ว่ามีโค้งน้ำไหนที่อันตรายบ้าง
เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากนะคะ

เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
เหตุเรือล่มหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะชาวไทยมุสลิมเดินทางไปแสวงบุญ

หรือประเพณีรำลึกถึงครูผู้ล่วงลับ

กลายเป็นโศกนาฏกรรมทางน้ำร้ายแรงที่สุดในรอบปี
มีผู้สังเวยชีวิตถึง ยี่สิบแปด ศพ
หนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
จากคนขับเรือไม่ชินเส้นทาง
และบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักแล้ว
ปัญหากระแสน้ำไหลเชี่ยวของแม่น้ำเจ้าพระยา
ถึงแม้จุดดังกล่าวไม่ใช่จุดโค้งน้ำอันตรายก็ตาม
แต่ในช่วงนี้คนขับเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

โดยเฉพาะช่วงโค้งน้ำอันตราย สาม จุด
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นอีกหนึ่งในสามโค้งน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เป็นจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยานั้นมาบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก
ทำให้น้ำวนในบริเวณนี้นะครับ
ชาวเรือที่เดินทางสัญจรไปมานั้น
ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับ
ส่วนจุดที่สองคือโค้งน้ำบ้านแหลมถึงสะพานวัดกษัตราธิราชวรวิหาร
เพราะมีลักษณะเป็นโค้งน้ำหักศอก
และจุดสุดท้ายคือโค้งน้ำวัดลาดบัวขาวถึงสะพานหัวดุม
โดยจุดนี้เคยเกิดเหตุเรือบรรทุกน้ำตาลล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาแล้ว
นอกจากนี้ยังมีอีกห้าโค้งน้ำอันตรายของแม่น้ำเจ้าพระยากระจายอยู่อีกสามจังหวัด
คือโค้งน้ำอันตรายบริเวณเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจุดทางแยก
โค้งน้ำอันตรายแม่น้ำเจ้าพระยาชั้นในบริเวณกรมเจ้าท่ากรุงเทพมหานคร
โค้งน้ำอันตรายอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
โค้งน้ำอันตรายตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
และสุดท้ายโค้งน้ำอันตรายโรงเรียนในเรือจังหวัดสมุทรปราการ
ด้านนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนาหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เตือนคนเดินเรือโดยสาร เรือนำเที่ยว
โดยเฉพาะเรือลากจูงสินค้าที่มีน้ำหนักมาก
ให้เพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ของกรมเจ้าท่าอย่างเคร่งครัดขณะผ่านโค้งน้ำเหล่านี้
ถ้าเป็นกรณีเรือลากพ่วงนะครับก็ จะมีในเรื่องของเรือที่จะต้องตรงท้าย
หรือดึงท้ายเพื่อไม่ให้พ่วงโดนกระแสน้ำพัดไปกระแทกกับตลิ่งหรือฝั่งนะครับ
ก็จะมีเรือตรงท้ายหนึ่งลำนะครับแล้วก็เรือลากข้างหน้าหนึ่งลำครับ
นี่ก็คือที่ชาวเรือปฏิบัติซึ่งเป็นเป็นประกาศของทาง กรมเจ้าท่าอยู่แล้วนะครับ
เป็นวิธีการปฏิบัติในการเดินเรือในขณะที่มีกระแสน้ำหลากและก็ กระแสน้ำเชี่ยวครับ
ส่วนผู้โดยสารเรือถ้ามีการกั้นด้านข้างเรือหรือมีหลังคา
ให้ถือเสื้อชูชีพไว้กับตัวแต่ไม่ควรสวมใส่
ในกรณีที่ถ้าเราอาศัยอยู่ภายในตัวเรือนะครับ
ที่มีวัสดุปิดกั้นทั้งหมดหรือมีหลังคาอยู่นะครับ
ไม่ควรที่จะใส่เสื้อชูชีพแต่ให้เอาเสื้อชูชีพถือติดตัวไว้
เมื่อเกิดเหตุแล้วก็ค่อยใส่เสื้อชูชีพ
เพราะว่าถ้าใส่เสื้อชูชีพในขณะที่ อยู่อาศัยอยู่ในเรือ
ที่มีหลังคาและมี มี กั้นรอบนะครับ
เกิดอุบัติเหตุเรือจมขึ้นมาเนี่ย จะออกทางช่องหน้าต่างไม่ได้
เพราะเสื้อชูชีพจะพาดันตัวเองติดกับเพดาน
อุบัติเหตุทางน้ำเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ไม่เพียงแต่ช่วงฤดูน้ำหลากหรือบริเวณโค้งน้ำอันตรายเท่านั้น
หากผู้ขับเรือและผู้โดยสารที่มีความประมาท
ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กรมเจ้าท่ากำหนดไว้
โศกนาฏกรรมเรือล่มหน้าวัดสนามชัย
จะไม่ใช่การสูญเสียของอุบัติเหตุทางน้ำครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน